คุณผู้ชมคะคุณน็อตกองสลักพลัสได้ออกมาแถลงชี้แจงทุกประเด็นเลยค่ะ
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าถูกนายกรัฐมนตรีสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบเรื่องของการเสียภาษีตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณน็อต
แล้วมีการไปจ้างให้คนมาถูกรางวัลที่หนึ่งเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับบริษัทหรือเปล่า
คุณน็อตชี้แจงทุกอย่างเลยนะคะนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ค่ะ
ผู้บริหารบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดหรือกองสลากพลัสออก
เพราะว่าปีนี้ทำยอดขายลอตเตอรี่ออนไลน์ได้กว่า หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาท
คุณน็อตกองสลักพลัสบอกว่าตามที่นายกรัฐมนตรีสั่งสรรพากร
ปปง ดีเอสไอ ตรวจสอบเส้นทางการเงินการยื่นภาษี
เป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจกองสลากพลัสอยู่แล้ว
พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่มันก็เหมือนกัน
ลอตเตอรี่ที่หามาเบื้องต้นก็คือ
ที่ตลาดสนามบินน้ำวังสะพุงสี่แยกคอกวัวและตามตลาดต่างๆ
ก่อนวันที่ห้าของทุกเดือนจะให้เจ้าหน้าที่ไปรับซื้อ
ตัวคุณน็อตไม่ใช่ในทุนที่ได้กำไรคนเดียว
มือแรกที่รับมาเจ็ดสิบบาทไม่ได้แทรกแซงกลไกตลาดเลย
กว่าจะมาถึง เก้าสิบแปด บาท บวกค่าตลาดออนไลน์ก็เป็น หนึ่งร้อยห้า บาท
ส่วนเรื่องการใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านต่องวดนะฮะ
คุณน็อตบอกว่าเป็นการเล่นรอบในการซื้อนะครับ
ซึ่งก็ต้องเอารถเอาบ้านไปจำนองเพื่อนำเงินไปซื้อลอตเตอรี่เหมือนกัน
ล่าสุดได้มีนายทุนมาร่วมลงทุนด้วย
ซึ่งเงินส่วนหนึ่งที่เอามาหมุน
จำนวนเงินที่ยังไม่ได้มีการเอามาลงในบัญชี
เพราะยังไม่ถึงกำหนดการจ่ายดอกเบี้ย
ยืนยันว่าไม่ได้มีการเลื่อนการจ่ายภาษีนะครับ
โดย หนึ่งพัน ล้านหักค่าใช้จ่ายเหลือกำไรเพียง สองเปอร์เซ็นต์
ซึ่งไม่ได้นำยอด หนึ่งพัน ล้านมาหักจ่ายภาษี
แต่เอาจำนวนกำไรที่ได้มาหักจ่ายภาษี
ส่วนปีหกห้าคำนวณภาษีมาแล้วประมาณสองร้อยล้าน
ซึ่งยังต้องคำนวณเพิ่มเพราะยังไม่ปิดงบ
ยืนยันว่าภาษีทุกอย่างชำระหมดแล้วนะครับ
มกราคมปีหน้าจะเข้าไปสรรพากร
โดยปีนี้ชำระไปแล้วเก้าล้านกำไรยังไม่สุทธิ
ภาษีทุกอย่างชำระหมดแล้ว
ถ้าตกหล่นยังไงไม่ต้องห่วงสรรพากรตรวจสอบผมแน่นะครับนะครับ

เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมทราบมาก็
เคสของผมเป็นเคสที่ทางผู้ใหญ่สั่งมาดูแลเป็นพิเศษ
เนื่องจากว่าเป็นเรื่องใหม่ที่จะต้องตรวจสอบ

เรื่องนั้นประชาชนสื่อไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่เคยมีการจ้างใครมาสมอ้างรับรางวัลที่
หนึ่งนะฮะเนื่องจากทุกครั้งที่ไปมอบเงินให้กับผู้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับทางกองสลากพลัสเนี่ย
จะมีสื่อคอยติดตามไปดูการมอบเงินกันอยู่แล้ว ค่ะ